ถ้าเกิดว่าถูกรางวัลแล้วจะมีมูลค่า
แต่นอกเหนือจากนั้นแล้วค่ะยังมีคุณค่าในเรื่องของศิลปะอีกด้วย
ถ้าตอนนี้ใครที่มีสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่ในมือ
หยิบออกมาดูได้เลยว่าเราจะมีรูปภาพ
ปรากฏอยู่บนสลากินแบ่งรัฐบาลของท่าน
ซึ่งภาพแต่ละภาพจะมีการใช้แบบไม่ซ้ำกันเลยในแต่ละงวดนะคะ

วันนี้เรามีเรื่องราวของรายงานพิเศษชิ้นนี้มาฝากคุณผู้ชม
ติดตามกันได้กับคุณกมลวันการีพัฒน์ค่ะ ภาพวาดลายเส้น
ประเพณีสงกรานต์ไทย ภาพดอกไม้กระโถนพระราม วิถีชีวิตไทย สัตว์ป่า และภาพฤาษีดัดตน เป็นภาพที่เคยนำไปพิมพ์บนหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาล
กว่าจะได้ภาพที่สวยงามสะท้อนศิลปะวัฒนธรรมหรือความเป็นไทย
ต้องผ่านการออกแบบอย่างพิธีพิถัน
เริ่มจากบรรจงวาดลายเส้นด้วยมือหรือวาดด้วยคอมพิวเตอร์
ซึ่งต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง พนักงานกลุ่มงานออกแบบทุกคนจึงต้องจบด

ที่ต้องดูแลเป็นพิเศษเนี่ยคือเรื่องลิขสิทธิ์ นะคะ
แนวความคิดที่ที่เราคิดออกมาเนี่ย

หรือว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างที่มันเป็นลิขสิทธิ์

ไม่ให้ข้องเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์

แล้วก็ภาพบุคคล ต่างๆนะคะ
เพราะมันจะเหมือนกับเป็นการละเมิด
ทุกภาพที่อยู่บนสลากินแบ่งรัฐบาลแบบนี้นะคะ
จะถูกคิดค้นกันข้ามปีเลยทีเดียวค่ะ

วันที่ สิบหก จะเป็นรูปหัวโขน

รูปภาพก็จะเกี่ยวข้องกับวันนักขัตตะเลิกนั้นๆ

เมื่อร่างรูปภาพเสร็จสมบูรณ์แล้ว
ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการประกอบแบบ

ชุดที่ งวดที่ วันที่

สลากกินแบ่งรัฐบาลหนึ่งใบ
มีรหัสลับซ่อนอยู่หลายตำแหน่ง

ตัวเลขสีส้มแอนตี้ก๊อปปี้
ป้องกันการถ่ายเอกสาร

แบบที่ได้จะนำไปตรวจสอบความถูกต้อง
จากนั้นจึงเริ่มทำแม่พิมพ์ขึ้นมา

ทัศน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน